เรื่องนี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คือเจ้าของร้านเข้ามาร้องขอความเป็นธรรม

แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน

เจ้าของร้านเขาบอกว่าในอำเภอคลองหลวง

เปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
มีใบอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า

เจ้าของร้านก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย

ทุ่มสี่สิบห้าคือตามกฎหมายต้องเปิดเที่ยงคืน

ไม่ได้มีใบอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไร

แล้วก็พูดจาข่มขู่ในลักษณะมึนเมา

แต่คุณผู้ชมนายอำเภอเขาก็ให้สัมภาษณ์

เขายืนยันว่าเขาทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

อยากจะให้สังคมฟังมุมของเขาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดในร้านอาหารที่ชื่อว่า
ก็เห็นภาพนี่แหละจากกล้องวงจรปิด
ในวงกลมสีแดงก็คือตัวนายอำเภอนะคะ
นายนิติชัยวิริยานนท์นายอำเภอคลองหลวง
เข้าไปในร้านพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

ในคลิปจะเห็นจังหวะหนึ่งคุณผู้ชม
เหมือนกับนายอำเภอหยิบปืนขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวลองสังเกตดูนะคล้ายกับข่มขู่
ทางเจ้าของร้านบอกว่าเหมือนกับเป็นการ
เห็นไหมคะเอามือไปจับที่ปืน

เจ้าของร้านบอกว่าก็เวลาไปตรวจ
มันยังไม่ใช่เวลาที่ต้องปิดร้านด้วยซ้ำ

เวลาที่ต้องปิดร้านตามกฎหมายคือเที่ยงคืน

มีใบอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหม
นายเจริญโชคก็ตอบไปว่าไม่มี
นายเจริญโชคเป็นแค่พนักงานก็โทรหาเจ้าของร้าน
เดี๋ยวเราฟังข้อมูลจากพนักงานในร้านกันก่อนนะคะ กำลังเคลียร์ของอยู่ครับแล้วเขามาเขามา
อดูบัตรประชาชนแล้วเขายึดบัตรประชาชนไป ทีนี้เขาเขาเขาบอกว่าเอา นี่ใบอนุญาต
เล่ามาให้ดูหน่อย แล้วทีนี้ผมก็ ผมก็หาไม่เจอเขาบอกให้ให้โทรหาเจ้าของร้านผมก็ผมก็โทรเขาไม่รับ แล้วแล้วทีนี้ครับ

ให้โทรหาเจ้าของร้านเอานำใบอนุญาตขายเหล้ามา
นี่ค่ะก็เป็นข้อมูลจากทางพนักงานที่อยู่ในร้าน

นายเจริญโชคบอกว่าพอมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแบบนี้
เขาก็โทรหาเจ้าของร้านเจ้าของ
ร้านชื่อว่านายนัทพัฒน์ศรีเพชรค่ะ
นายนัทพัฒน์ก็บอกว่าหลังลูกน้องโทรไป

แล้วก็สังเกตตัวนายอำเภอคลองหลวงเหมือนคนเมา
เจ้าของร้านบอกว่าได้กลิ่นจริง
แล้วก็นายอำเภอคลองหลวงเนี่ยเดินเซนิดหน่อย
แล้วก็มีท่าทางเหมือนกับไม่พอใจ

พยายามจะจับปืนชักปืนขึ้นมาหลังพูดคุยกันได้สักพักเดียว
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ใช่แค่จับปืนชักปืนออกมา

ก็ต้องฟังจากมุมของนายอำเภอคลองหลวงเขาด้วย
นายนิติชัยวิริยานนท์

ในอำเภอคลองหลวงยืนยันว่าปฏิบัติหน้าที่

เพราะมีคนร้องเรียนไปว่าร้านนี้

เกินเวลาตามที่กฎหมายกำหนด

นายอำเภอบอกว่าไม่จริง

นายอำเภอคุยกับเจ้าของร้านมาให้

เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง

ประมาณสี่ทุ่มเสร็จๆนะครับก็มีสายข่าวแจ้งว่าร้านซิกสโตนเนี่ยแอบเปิดอีกแล้วนะผมก็เอารีบกลับมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ อ๋อครับ

คลองหลวงมันต้องรับผิดชอบน้องต้องเข้าใจพี่นะถูกไหมเห็นใจพี่ด้วยนะจ๊ะ เข้าใจพี่ด้วย นะแล้วปิดเปิดนี้มันมันมันผิดคำสั่งหัวหน้า
คณะรักษาความสงบแห่งชาติอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเข้าใจกันนะ ไม่ได้ทำตามหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้งแล้วกัน ไม่ใช่ว่าให้กับประชาชนที่ต้องขอโทษด้วยที่ทำตามหน้าที่นะครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิปนี้แหละที่นายอำเภอเขาบอกว่า

ไปปฏิบัติหน้าที่ก็พยายามจะอธิบายให้ชัดเจนทุกอย่างเนี่ย แต่ตอนตอนชักปืน อืม
ท่านไม่ท่านไม่ได้บอกว่าตอนชักปืนหรือจะเป็นจังหวะขยับปืน ไม่แน่ใจเพราะว่าจากกล้องวงจรปิด
คือเราไม่เห็นมุมที่ขึ้นลำกล้องใช่ไหมคะ
เจ้าของร้านเป็นคนต่างอำเภอ แล้วก็อยู่ในที่ราชพัสดุ มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังอยู่ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสียผลประโยชน์หลังจากนี้เดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูล
รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีให้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
รวมถึงเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ